ก็มีคราบเลือดติดอยู่ด้วย นี่ฮะ คือพาไปวันหนึ่ง วันรุ่งขึ้นเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้ที่ไปเจอ วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะฮะที่บ้านของน้องนะครับ ที่บ้านทรัพย์เจริญนะครับ คนในพื้นที่เขาเรียกกันว่าบ้านสิบหก อำเภอพบพระนะฮะไปกับคุณครูที่โพสค่ะ ต์นะครับแล้วก็ผู้ดูแลของน้องด้วยนะฮะที่เป็นชาวเมียนมาที่ถูกพาตัวไปนะฮะน้องเป็นชาวเมียนมานะครับครู
ที่โพสต์ตามหาเนี่ยยืนยันว่าเรื่องราวที่โพสต์เนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับ แล้วก็พาไปดูวิถีชีวิตความเป็นอยู่
ของน้องที่บ้านก็เป็นเพลิงริมถนนในหมู่บ้านนะครับอยู่
กันห้าคน ที่บ้านก็เป็นเพลิงลักษณะแบบนี้ค่อนข้างแออัด
ห้องน้ำก็อยู่ข้างเพลิงพักพ่อกับแม่ของน้องเนี่ยพูด
ภาษาไทยไม่ได้นะฮะน้องนี่เป็นชาวเมียนมานะฮะ
คุณพ่อคุณแม่ชาวเมียนมา คุณครูของน้องบอกว่า
สมมุติว่าชื่อน้องขวัญกันแล้วกันนะน้องขวัญเนี่ยหายตัวไป
มกราคมสิบโมงเช้าพ่อพาน้องขวัญกับลูกอีกสองคน
ไปทำงานที่ไร่มันท้ายหมู่บ้าน แล้วระหว่างนั้นน้องหายตัวไป
พร้อมกับจักรยานยนต์ของพ่อที่ขี่มา
คือพ่อเนี่ยเข้าไปทำงานในไร่มัน
แล้วก็เสียบกุญแจรถเนี่ยคารถเอาไว้
พ่อก็พยายามออกตามหาถามลูกอีกสองคน
ลูกบอกว่ามีผู้ชายใส่เสื้อสีดำพาไป

ตอนนั้นพ่อรู้ทันทีว่าถูกลักพาตัวแน่
ก็รีบออกตามหาไม่เจอตัวนะครับ
จนกระทั่งวันรุ่งขึ้นนั่นแหละมีคนไปเจอนะแต่สภาพก็อย่างที่บอกนะฮะ
อิดโรยสะบักสบอมนะมีร่องรอยถูกตีที่หน้าแล้วก็ที่ลำคอ
ใบหน้าก็มีคราบเลือดติดอยู่ คุณครูบอกว่าพอครูทุกคนในโรงเรียนตอนนั้นรู้ข่าวว่าน้องหายตัวไป
ก็รีบกันออกตามหานะฮะช่วยกันใหญ่เลยนะครับเพราะเป็นห่วงเด็กมาก
คือเด็กเป็นเด็กน่ารักช่างพูดยิ้มเก่งเป็นที่รักของทุกคน
แล้วก็ช่วยกันโพสต์เพราะว่ากลัวว่าจะเหมือนกับหลายข่าวก่อนหน้านี้
ช่วยไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวจะยุ่งยังไงก็โพสต์ช่วยตามหาก่อนนะครับ
ตอนนั้นก็ครูบอกเป็นห่วงมากขนาดครูยังห่วงมากขนาดนี้
คนเป็นพ่อเป็นแม่จะรู้สึกห่วงขนาดไหน นะคะ
น้องมีบาดแผลที่หน้ามีคราบเลือดอะค่ะ
ไหลตามตามใบหน้าแล้วก็ มีอะไรนะคะมีเลือดออกจากหู
อืม ค่ะ น่าสงสารเนอะอะไรขนาดนี้ ค่ะ
ดร้ายกับเด็กมากชอบถามชอบคุยอัธยาศัยดีมาก
แล้วชอบยิ้มแบบยิ้มให้ตลอดเวลาอย่างนี้

คนที่มันทำกับน้องนี่โหดร้ายไปไหม

ขนาดอันนี้คือลูกศิษย์ใช่ไหมคะ
แล้วนึกถึงอกพ่ออกแม่เขา

เราอยากให้ตำรวจตามจับมาให้ได้เร็วไหม

แล้วเด็กแถวนี้ก็คือเขา
ผู้ปกครองส่วนมากจะไปไล่ใช่ไหมคะแล้วจะทิ้งลูกไว้ที่บ้านอย่างนี้
ตอนนี้ก็คือได้ประกาศให้เด็กอยู่กับบ้านอยู่กับผู้ใหญ่
ไม่ต้องไปไหนทำไมถึงจะคิดด้วยความเป็นครู
เป็นห่วงลูกศิษย์มากเราก็ไม่รู้ว่าพอพอรู้ว่าน้องหาย
ก็คือให้ครูหยีกับครูเทิดน่ะครูหยีกับครูเทิดไปหา
อย่างน้อยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยกันตามหาน้อง

น้องที่เจอเนี่ยบาดเจ็บนะครับ
คือตอนที่เจอเนี่ยคนที่เจอคือผู้ใหญ่บ้าน
นะครับกำลังไปทำธุระที่นอกหมู่บ้านก็ห่างไปสักแปดกิโลเมตรนะครับ
ขาไปเนี่ยปกติดีแต่ขากลับผู้ใหญ่บ้านบอกเจอน้องขวัญเดินอยู่ริมถนน
สภาพคือมีร่องรอยถูกตีตามใบหน้าแล้วก็ลำคอหลายแห่ง
ที่หน้ายังมีคราบเลือดติดอยู่
คุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามนะฮะ
วันนี้เจอลูกของผู้ใหญ่นะเงินคุณพ่อไม่อยู่นะครับ
ลูกบอกว่าพ่อเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นพ่อเห็นน้อง
ซึ่งเป็นเด็กชาวเมียนมานะครับพ่อก็เลยพูดภาษาเมียนมาด้วย
แต่น้องเนี่ยกลับพูดกลับมาเป็นภาษาไทยก็แสดงว่าพูดไทยได้
ก็เลยถามว่าบ้านอยู่ไหนจนกระทั่งรู้ว่าถูกลักพาตัวมา
น้องบอกว่าน้องจำหน้าคนร้ายได้ตอนที่ถามน้องบอกว่า
คนร้ายบอกว่าจะพาไปซื้อขนมแต่สุดท้ายพอไปด้วยเนี่ยถูกทำร้าย
แต่น้องไม่ได้บอกว่าใช้อะไรทุบตีนะฮะอาจจะจำไม่ได้ก็ได้อาจจะตกใจอะไรพวกนี้นะครับ
พอถูกทุบตีเสร็จแล้วก็ถูกปล่อยทิ้งไว้ริมถนน
ทั้งคนในหมู่บ้านทั้งผู้ใหญ่บ้านนะฮะหรือว่าลูกบ้านทุกคน

จับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วเพราะหวาดระแวงมากว่าคนร้ายเนี่ยจะไปก่อเหตุซ้ำอีก เขาก็บอกว่ามันโซมมากค่ะคือเลือด เลือดเต็ม
คือตรงตานี่ก็เหมือนจะแตกอะค่ะเลือดมันช้ำข้างใน

คือตอนแรกคือพ่อขับรถผ่านน้องไปแล้ว
แต่ว่าคือเอกใจว่าแบบ

ก็เลยวนรถกลับไปดูค่ะ
ก็พอเจอกันปุ๊บ
พ่อก็ถามน้องว่า เออบ้านอยู่ไหนอะไรอย่างนี้ค่ะน้องก็บอกว่าอยู่แถ
วบ้านที่บ้านน้องค่ะบ้านสิบหกก็เลยบอกพ่อก็เลยบอกเออคงใช่แหละใช่เลยก็เลยพากลับไป กลับมาที่โรงเรียนแถวเซนต์ปีเตอร์ค่ะ ให้น้องพา
การติดตามตัวคนร้ายนะครับคดีนี้อยู่ที่สพพบพระนะครับ
ที่จังหวัดตากนะครับท่านผู้ชมครับตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่หมู่บ้านนะครับ
แต่ว่าบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยมันก็ห่างไกลหมู่บ้านไปโอ้โห
หลายกิโลนะเดี๋ยวต้องติดตามจากเรื่องของรถของพ่อเด็กที่คนร้ายตอนนี้ยังขโมยไปอยู่นะฮะ
เจอแต่เด็กนะครับจักรยานยนต์ของพ่อเด็กยังไม่เจอนะครับ
ซึ่งตำรวจเชื่อว่ายังไงต้องเป็นคนในหมู่บ้านนะฮะ
ไม่อย่างนั้นเด็กคงไม่ขึ้นรถไปด้วยแค่บอกว่าจะพาไปซื้อขนม
เดี๋ยวต้องตรวจสอบว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยมีผู้ชายคนไหนที่หายตัวไปบ้าง
ส่วนทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าตอนนี้เด็กปลอดภัยแล้วนะครับ
ตำรวจกับสหวิชาชีพเนี่ยดูแลอยู่
ตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
เบื้องต้นมีร่องรอยถูกทำร้ายที่ใบหน้า
ตอนนี้ต้องเยียวยาสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือจิตใจของเด็ก
แม้ว่าจะเป็นชาวเมียนมาแต่ยืนยันว่าจะดูแลให้อย่างเต็มที่นะฮะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ตำรวจสพพบพระลงพื้นที่นะคะ
ที่บริเวณไร่มันสัมปะหลังบ้านทรัพย์เจริญจุดที่เกิดเหตุนะคะ
หลังจากพยายามไล่ล่าติดตามคนร้ายนะคะจนไปเจอเสื้อของน้อง
ที่ถูกทิ้งไว้บนกิ่งไม้ใกล้กับไร่มันนะคะ
คาดว่าตรงนี้เหมือนกับคนร้ายน่าจะอยู่แถวนี้
ตำรวจเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
พ่อของน้องบอกว่าตั้งแต่คนร้ายลักพาตัวน้องไปเนี่ยนะ
เหมือนกับคนร้ายไม่ให้น้องกินอะไรเลยนะคะ รูปร่างหน้าตาของคนร้ายเนี่ย อืม
ลูกก็เล่าให้พ่อฟัง ลูกบอกว่าคนร้ายผอม
ตัวขาวสูงสูงหน่อยมีหนวดเคราเป็นคนไทยค่ะ
หลอกว่าจะให้ขนม ตอนพาตัวน้องไปเนี่ย
ขโมยรถจักรยานยนต์ไปนะคะแล้วให้น้องช่วยเข็นด้วย ครับ
อุ้มน้องขึ้นรถแล้วก็พาไปตามจุดนั้นจุดนี้ครั้งละประมาณ สองสาม ชั่วโมง
พาไปตลอดคืนค่ะ แล้วก็ใช้ไม้ฟาดที่ศีรษะทุกครั้งที่น้องร้องนะคะ
แต่ต้องบอกเลยว่าเด็กเขาจำหน้าได้นะคะอืมเขาจำหน้าคนร้ายได้นะคะครับ
แม่ ไปทำเด็กทำไม นะ โอ้โห นะ